ทุกๆวันศุกร์เราจะมีคำแนะนำดีๆมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเพิ่มเติม
แบบสัมภาษณ์สดๆเลยครับคุณผู้ชมที่สตูดิโอแห่งนี้นี่แหละ
และวันนี้มาพร้อมกับคำแนะนำแนวทางการลงทุน
ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านหนังสือพ่อสอนลูกวันนี้ แต่บทบาทไม่ใช่คุณพ่อนะครับ
เป็นเหมือนพี่สอนน้องแต่จะเอาเรื่องพ่อสอนลูกมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมด้วยเหมือนกัน
วันนี้เราพูดคุยกันเหมือนเดิมครับกับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมหรือว่าพี่แพทนะครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ พี่แพทย์สวัสดีครับ

ไม่ใช่พ่อสอนลูกเนาะวันนี้ยังยังเป็นพี่อยู่เนาะพี่แพทเนาะ
พี่สอนน้องใช่ไหม พี่สอนน้อง แต่ว่าคุยเรื่องพ่อสอนลูก ด้วยพี่ครับ
พี่แพทย์จะมาบอกคุณผู้ชม ยัง ไงฮะ อ่า
ไม่ไอ้เรื่องพ่อสอนลูกเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนึง

เปลี่ยนชีวิตเลยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีหนังสือเล่มหนึ่ง

พ่อรวยสอนลูกสอนมายี่สิบปีแล้ว

คืออ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วลูกลูกยังไม่รวย

พี่ยังคืออยากรู้ว่ารวยยังไงใช่ไหม

เราก็เห็นคนนู้นคนนี้แต่เราชอบอ่านประวัติคน

พออ่านประวัติคนแล้วก็แบบเอ๊ะเราจะก๊อปปี้ประวัติเขา

ทำแบบเขาเลย เออแต่มันมาเจอสะดุดเล่มนี้

โลกเรามันมันมีคนอยู่ สี่ ประเภท

เป็นลูกจ้างดีก็มาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้
ใช่ไหมแล้วพอธุรกิจส่วนตัวดีแล้ว

ให้กลายเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องทำงาน

คือฟังดูแล้วเจ๋งเนี่ย

ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ทำงานทุกวัน

เฮ้ยก็ผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วทำไมไม่รวย

ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถกระโดดเข้าไปตัวไหนเลยก็ได้

ก้าวขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม หนึ่งไป สี่ก็ได้ ใช่

คือเดี๋ยวนี้สิ่งที่มันโลกมันเปลี่ยนถูกไหม

แล้วคนที่ไม่ค่อยเข้าใจผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ

มันมันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่อะ

คืออยากทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนการว่ายน้ำ ครับ

มันไม่ใช่แบบว่าเรากระโดดเข้าไปเราจะไหว้เป็น

ไอคือจุดสูงสุดคือคนที่ทำงาน
คือนอนหลับก็มีเงินเข้ามาหาเราถูกไหม

เออเงินทำงานตลอดแต่คำถามคือให้การเป็นตัว I มันต้

ตัว I เนี่ยมันไม่ใช่รวยแล้วก็ต้องทำ

มันเริ่มตั้งแต่ยังมีตังค์น้อยก็ทำได้

คือไม่ไม่ไม่ต้องแบบโอ้โหต้องไปฟิต

เริ่มได้เลย เช่นวุฒิลงทุนที่บอกอะเงินหลักพันมันก็เริ่มได้แล้ว ครับ
มันก็เป็นตัวที่ที่หมายว่าน้องๆสามารถเข้ามาเปิดบัญชีได้เลยนึกภาพออกไหม นะครับ อืม
คืออย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวจุดจุดเริ่มว่าเราสามารถเป็นตัว I ได้ทันที
คือเรียนรู้เงินทำงานเริ่มต้นไม่ใช่แบบทำงานจนเกษียณไปแล้ว
แล้วค่อยมีตังค์ก้อนหนึ่งแล้วก้อนนี้เสียไม่ได้เอามาเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ย
อันนี้ฟันธงเสียหมดนะ ฟังแล้วดูโหดร้ายเหมือนกันเนาะ อืม ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราไปติดรูปแบบเก่าๆว่าเดี๋ยววันหนึ่งพอรวยแล้วเราถึงจะเป็นตัวนี้ตัวนี้
กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นการเป็นไม่ว่าจะเป็นคนประเภทไหนเนี่ย
มันฝึกเป็นได้ทุกประเภทได้ตั้งแต่วันที่เราอยากที่จะเป็น
ก็คือเซ็นทรัลป่ะ เออเออมูลค่าต้องสูงเงินต้องแบบสะพัด ไม่ใช่สังเกตป่ะวันนี้คนขายของออนไลน์นั่นคือตัว B แล้ว คือธุรกิจสามารถ run ได้ลูกค้ามาซื้อปั๊บออกไปปั๊บตัวเองอยู่เฉย อืม
แต่สิ่งนี้มันต้องเรียนไง มันไม่ใช่อยู่ดีเราเราโผล่โผล่เข้ามาแล้วบอกโหเราทำไมเราไม่เข้าใจ อืม
ถ้าไม่เข้าใจมันต้องคุยกับเด็ก เพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขาเขาเข้าใจ ถูกไหมคือครับ อืม
คือสิ่งต่างเหล่านี้พี่ว่าการเรื่องของเรื่องของพ่อรวยสอนลูกเนี่ยมันต้องสอนใหม่
ครับ อายกตัวอย่างอย่างพ่อพี่เองนะสอนเลยว่า สอนเป็นนักลงทุนแต่เด็กเลย เออเพราะว่าบ้านพี่ไม่เหมือนบ้านคนอื่น อืม อืม
คือพ่อพ่อพี่เป็นคนที่แบบว่าเวลาจะซื้อของอะไรเนี่ยเขาเขาถามกันว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยซื้อแล้วในอนาคตมูลค่าเพิ่มหรือลดลง

โต๊ะจีนโบราณเป็นไม้แล้วก็มีมุก
เออเออเออ เออเออ
พ่อบอกเลย ว่า เออใช่ มีมี ใช้ มาแล้วหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม
ไม่รู้ใครใช้เป็นเจ้าของมายังนั่งอยู่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะ

แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นคือพ่อบอกว่าไอ้ไอ้ของเหล่านี้สังเกตไหมเรา
เราไปเราไปซื้อของใหม่ ๆ มามาตั้งไว้เนี่ยอีก สิบ ปีมันก็พังแล้ว
แต่พ่อซื้อเนี่ยไอ้ของพวกแบบนี้เอามาตั้งไว้เนี่ย
อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีพ่อตายนี่ลูกเอาไปขายแพงกว่าที่พ่อซื้อ

แต่คนทั่วไปสังเกตไหมเราไม่ถูกสอนอย่างนี้ไง
เด็กมาตั้งแต่เด็กมาถึงก็เราซื้อของอะไรก็ซื้อไปเถอะ
ตามความพอใจ แต่สุดท้ายมัน มูลค่ามันลดลง
อย่างแรกคือต้องคิดก่อนว่าเงินที่จะวางไปแล้วได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเนี่ย
มันให้มูลค่าเพิ่มในอนาคตหรือไม่
คือพ่อพี่ไม่เล่นหุ้นนะแต่มันกลายว่าพี่เอาวิธีคิดนี้มาใช้ในตลาดหุ้นได้

ก็เหมือนเฮ้ยเราถามซื้อหุ้นตัวไหนแล้วแบบเราไม่ต้องขายอยู่เฉยๆเดี๋ยวรวยขึ้น

เพราะโจทย์แบบนี้มันดีไงมันดีตรงที่ว่าเรามาปรับใช้ไง
ตัวไหนอ๋อตัวที่มันมีปันผลนี่ แล้วปันผลมันโตมีแหล่งเต็มเลย อืม
แล้วถามว่าซื้อจังหวะไหนอะมันก็เหมือนกัน เวลาซื้อของแล้วก็มานั่งดูอย่างเงี้ยสมมติซื้อ
ซื้อของชิ้นหนึ่งซื้อซื้อตอนไหนก็ ถ้าไปแห่ซื้อก็ได้ของแพง อืม

อะถูกไหมนั่นแปลว่าอะไรตอนนั้นตอนคนอยากซื้อเยอะ

อ่าเหมือนก็เข้ามาปรับใช้กับหุ้นได้เหมือนกัน
ช่วงไหนคนคุยเรื่องตัวนี้เยอะเนี่ยเราก็ไม่ไม่ไปซื้อตัวนั้น
คุณพ่อสอนหลักการคิดว่าวิธีการจะซื้ออะไรบางอย่างเนี่ย

ทีนี้ถ้าดูของในตลาดทุกวันนี้โดยเฉพาะตลาดลงทุนนะพี่แพทย์โอ้โห มันเยอะไปหมดเลยอะเลือกซื้ออะไรอะครับเมื่อกี้พี่แพทย์บอกแล้วนะว่าซื้อตอนไหนก็คือให้ดูจังหวะ และ ถ้าจะซื้อซื้ออะไร อืม คือมันต้องเริ่มอย่างนี้ คือจริงๆ หลักๆ ลงทุนเนี่ยมัน เรื่องดูของ demand supply อืม

มันเลยมีมูลค่าไงจริงของมีค่ามากเลยนะ
แต่ถ้าไม่ไม่มีจำนวนจำกัดเช่นน้ำอย่างนี้มีค่ามากเลย

ก็เลยใช้ทิ้งกว้างอย่างนี้เนอ
ใช่แต่มาใส่ขวดจำกัดปั๊บมีค่าทันทีเห็นไหม อืม
มาใส่ขวดปั๊บติดแบรนด์มีค่าเพิ่มเข้าไปทันทีไง
เพราะแบรนด์นี้ไม่ได้ผลิตทุกน้ำไงถูกไหมต้องเป็นน้ำพิเศษ
มาปุ๊บใส่ฉลากเป็นป้าเชงปั๊บโอ้โหขายได้หยอดตาด้วย
อะนั่นคือคำแนะนำอย่างแรก

พ่อรวยสอนลูกให้รวยตามแล้ว ลูกสอนพ่อบ้างได้ไหมอะ
ใช่ไง ยุคนี้มันต้องกลับกัน มันต้องมันต้องสอนสอนสอนตัวเองรวยด้วย อืม อืม
เพราะถามว่าสิ่งที่ในอดีตที่ทำมากับปัจจุบันมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
พอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเราต้องเข้าใจว่าอะไรเปลี่ยนแปลง
สมัยก่อนอย่างนี้เล่าให้ฟังเขาบอกเวลามันตัดถนน
ถนนตัดเข้าไปที่ไหนเนี่ย หมู่บ้านนั้นรวยทันทีนึกภาพออกปะ เออ อืม
ที่ดินขึ้นทันทีวุฒิที่ดินไม่มีมูลค่าเลยเอาถนนตัดผ่านปุ๊บที่ดินขึ้น

คือไปไปดูธุรกิจต่างจังหวัดมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไง
แต่กลายเป็นว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมากที่รวยจากที่ดิน
เพราะถนนผ่านไป แล้วเพราะเอิญแบบรู้ว่ามันผ่านไป
ถูกไหมก็ไปเก่งที่ดินไว้ก่อนซื้อแล้วขึ้น
แต่วันนี้สังเกตป่ะคิงนึกภาพแบบว่าถนนมันคืออะไรวันนี้
วันนี้ถนนตัดมาถึงมือถือคิงเลย เออดูดเงินออกจากกระเป๋าคิงได้ทันทีเลย อืมอืม
แต่คำถามคือเฮ้ยเราเราเปลี่ยนอะไรบ้างเราไม่เปลี่ยนเลยครับ

คือวันนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยลองสังเกตไหมว่า
ใครก็ตามที่หารายได้เหมือนเดิมใน ห้า ปีที่ผ่านมา

คนที่วันนี้รายได้เพิ่มขึ้นคือคนที่ทำสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม
กับ ห้า ปีที่ผ่านมา เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และสุดท้ายจะรู้เลยป่ะเราจะรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงอืม
แต่คนส่วนใหญ่บอกเฮ้ยผมปรับไม่ทันเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้นับรับการเปลี่ยนแปลงเลย อย่างถามว่ามือถือตัดคือมือถือคือถนนอันใหม่ที่ตัดส่งมาสู่หน้า บ้านแต่ว่า ครับ
วันนี้มีกี่คนที่หาเงินจากจากถนนเส้นนี้บ้าง

หมายความว่าสมมุติถนนผ่านมาคุณยังเป็น
สมมติคุณคุณเป็นชาวนาคุณยังทำนาอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ

ถนนผ่านมานะ คุณก็ยังทำนาเหมือนเดิม
แต่อีกคนนึงพอถนนผ่านมาปั๊บ

หรือไปซื้อที่เก่งไว้ปั๊บนี่ไง
ถนนผ่านมาปั๊บรวยแล้วคนคนนี้บอก

ผมก็อยากจะลงทุนอยากกระโดดเข้าหาโอกาสเหมือนกัน

จะไปสู้อะไรกับนักธุรกิจรายใหญ่ที่เขาเห็นก่อน
เขาทำก่อนเขามีมูลค่ามากกว่าได้ล่ะครับพี่แพทย์

คือสิ่งวิธีคิดที่ที่คุยกันทั้งหมดเนี่ย อืม
คือการพัฒนาตัวเองให้ให้คิดแบบนักลงทุน

คือเศรษฐีไม่ได้คิดว่ามีเงินแล้วค่อยเอาไปลงทุน

เศรษฐีคือทุกบาททุกสตางค์ที่วางเนี่ย
มันเกิดผลเพิ่มเติมเท่าไหร่

คือก่อนใช้เราคิดก่อนว่าใช้แล้วมันจะเพิ่มเปล่า
เงินเดือน หมื่นห้าพัน เงินเดือน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น เป็นเศรษฐีได้ไหมครับ?
หรือว่าต้องเป็นหลักแสนหลักล้านเท่านั้นถึงจะเรียกว่าเศรษฐี
คือเงินเท่าไหร่ก็เริ่มต้นได้
คือถามว่าจุดถามว่าไอ้การที่เริ่มต้นวิธีคิดแบบเศรษฐีเนี่ยนะ
มันไม่ได้เริ่มจากว่าเรามีเงินแล้วถึงคิดแบบเศรษฐี

หลายคนนึกว่าเดี๋ยวฉันรวยก่อนถึงจะคิดแบบเศรษฐี
ไม่ใช่บางคนถูกลอตเตอรี่มาร้อยล้านยังคิดแบบคนจนเลย
พอมาถึงพอได้ไล่ร้อยล้านมาจะใช้อะไรดีจะซื้ออะไรดี

คือคือมันคิดคนหนึ่งคิดใช้อีกคนหนึ่งคิดสร้าง

รื่องแล้ว เออแต่ไม่ใช่ถามว่า เลย

แต่ถ้าเกิดเริ่มมามันต้องปรับวิธีคิดก่อน
ว่าคุณมีวิธีคิดแบบเศรษฐียัง

อืม เออเพราะเศรษฐีพูดง่ายถ้าเรา list เป็น

เวลาเงินมาเขากันเขากันส่วนหนึ่ง

แล้วสุดท้ายเขาบอกเงินนี้ต้องทำงานต้องเลี้ยงเรา

เดี๋ยวเอาเงินในอนาคตมากู้มา
แล้วใช้ก่อนเพื่อความสุขในปัจจุบัน แล้วก็อนา

วิธีการเนี่ยมันมันต่างกันแต่เริ่มต้นนะ

ช่วงท้ายให้พี่แพทย์ได้สรุปคำแนะนำ
พ่อสอนลูกทำอย่างไรให้รวย

โยซากิยังเป็นหนุ่มตอนนี้เขาแก่แล้ว

คำแนะนำที่อยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชม
เพื่อไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเป็นคุณลูก

คิดได้และทำได้และสามารถไปสู่
ป้าหมายคือการมีอิสรภาพทางการเงิน

สมมุติพ่อให้เงินมาเนี่ยพ่อให้พัน
หนึ่งเอาไปวางไหนก็ได้

ต้องให้เงินนี้เพิ่มขึ้นอีกห้าปีห้ามทำเลยนะ

อย่างนี้ถ้าเราทำได้นะ
ประสบความสำเร็จแล้ว จะได้มีวิธีคิด อืม

สมมติพ่อบอกให้เงินวันนี้เอาเงินนี้ไปพันหนึ่ง ถ้า อืม

หรือว่าอะไรที่แบบมาก้อนหนึ่งมาวางให้ดูดิ

ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม
ก็ติดต่อสอบถามไปได้ครอบครัวบัวหลวงธนาคารกรุงเทพก็ได้พื้นฐาน

ไม่ว่าจะเป็นบรรดาช่างภาพหรือว่าหลายคนเขาสนใจนะ

ง่ายนะครับเพียงแค่ปรับวิธีคิด

ถ้ายังไม่มั่นใจถ้ายังไม่เข้าใจ
ก็ติดต่อสอบถามได้ธนาคารกรุงเทพ

เพราะว่าเขาสามารถจะส่งต่อข้อมูลต่างๆไปยังเครือข่าย

วันนี้ขอบคุณพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ